ภัยของสังคมโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนี่ต้องเตือนเลยนะคะ
เวลาไปเดินห้างเนี่ยจะขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยท่านต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะ
ล่าสุดน้องเชอแตมเจอดีเข้าแล้วค่ะน้องเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ปด้วยนะคะ
หลังน้ำตาขึ้นโรงพักแบบนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ชายนิรนามเดินตามน้องค่ะไปส่องใต้กระโปรงแล้วแอบถ่ายคลิปน้อง
แต่เคราะห์ดีมากนะคะคราวนี้มันหนีไม่ได้
เพราะว่าพลเมืองดีที่อยู่แถวนั้นเนี่ย ตามจับตัวไว้ได้ทัน
น้องกรีดร้องน้องไหวตัวทันนะฮะ
ดูเรื่องนี้เป็นเรื่องเตือนภัยสาวกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สพประตูน้ำจุลาลงกรจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
น้องเชอแตมชื่อจริงก็คือนางสาววันนกรศรีดารานนท์
น้องอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะเป็นศิลปินวงพิงเนลฟี่นะคะ
เข้าแจ้งความตำรวจหลังจากที่ถูกคนร้ายไปแอบถ่ายใต้กระโปรง
ในห้างโรบินสันฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะน้องเอาหลักฐานเป็นคลิปแอบถ่าย
แอบถ่ายใต้กระโปรงของน้องที่บันทึกอยู่ในมือถือของชายนิรนาม
ตอนนี้ไม่ได้ระนามแล้วนะคะเพราะรู้ชื่อเสียงเรียงนามแล้วนะคะ
ชื่อว่านายร่มไซจินดารินอายุสี่สิบสามปีเป็นคนก่อเหตุค่ะ
น้องเอาคลิปจำนวนสามคลิปของนายร่มไซไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
และให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการลบคลิปหักซิมโทรศัพท์ทิ้งด้วยค่ะ
พร้อมยึดโทรศัพท์มือถือของคนร้ายเอาไว้นี่
ตอนที่น้องเล่าให้ฟังนะคะน้องเชอแตมเล่าให้ฟังบอกว่า
คุณผู้ชมฟังนะคะน้องเนี่ยเมื่อวานเดินมาเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้แหละ
ช่วงกำลังขึ้นบันไดเลื่อนจากชั้นใต้ดินมาชั้นหนึ่ง
รู้สึกแล้วเหมือนมีคนเดินตามหลังมาแล้วก็ช้อนมือถือเข้ามาใต้กระโปรงนักศึกษาน้อง
น้องหันไปเห็นพอดีค่ะกรีดร้องเลย
ร้องเลยน้องทำถูกแล้วนะคะกรีดร้องแบบไม่อายเลยค่ะให้คนช่วย
พลเมืองดีพนักงานห้างเข้ามาช่วย
จับกลุ่มตัวนายร่มไซได้ทันนะฮะแล้วรีบนำตัวส่งโรงพักแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสอบปากคำแล้วปรากฏว่านายร่มไซ
แหมหลักฐานมันจำนวนแบบนั้นนะก็ต้องจำนวนด้วยหลักฐานแล้วค่ะยอมรับว่าทำจริงนะคะถูกตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาในที่สุดคือกระทำการอันเป็นการรังแกข่มเหงคุกคามหรือกระทำการให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ
โดยปรับเป็นเงินสองพันบาทส่วนผู้เสียหายเรียกร้องค่าเสียหายด้วยนะคะ
เป็นเงินหกหมื่นบาทร่มไซเอ้ยสามคลิป
กลายเป็นว่าต้องจ่ายเงินหกหมื่นสองพันบาทค่ะ
พร้อมกับให้นายร่มใส่รับปากว่าจะไม่ไปก่อเหตุลักษณะเยี่ยงนี้
กับผู้หญิงคนอื่นอีกร่มไซก็รับปาก
รับปากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำจริงหรือเปล่านะ
เดี๋ยวต้องรอดูพฤติกรรมหลังจากนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศตอนที่น้องเชอแตมคุยกับร่มไซหน่อยนะคะ จะจะทำแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีกไหมคะ ไม่ไม่ไม่ทำไม่ทำครับผม แน่ใจเหรอคะ พูดแล้วมองตาด้วยค่ะอยากลอกแรก อ๋อโอเคครับครับผมขอโทษครับ หนูไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีกมัน มันไม่โอเคมากๆมันเป็นเรื่องที่
สะเทือนใจมากค่ะ
ฝากในแฟนคลับนะคะถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้
ร้องเลยค่ะตะโกนเลยค่ะไม่ต้องกลัวความเป็นผู้หญิง
เราต้องรักษาความเป็นความเป็นเราเอาไว้ค่ะ
อย่าให้ใครมาละเมิดอย่าให้ใครมาลุกลามเรา

ประโยคหนึ่งที่น้องพูดว่าอย่าให้ใครมาละเมิดคือถูกเลยนะ
ต่างคนก็ต่างมีสิทธิ์มีหน้าที่ของตัวเอง

แม้ว่าน้องจะใส่กระโปรงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปช้อน
ถ่ายใต้กระโปรงเขาไงอันนี้คุณไปละเมิดสิทธิ
รู้ไหมนะว่านี่คือดารานักร้องคนดังอยู่
คือน่าจะเห็นว่าน้องหน้าตาดี

เป็นศิลปินเน็ตไอดอลเกิลกรุ๊ปน้องใหม่

มีศิลปินในวงเป็นเด็กสาวรุ่นใหม่

ซึ่งแต่วงนี้ถือกำเนิดมาจากโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงคนไทย
ล่าสุดค่ะเพิ่งส่งเพลงที่ชื่อว่าเจอนี่การเดินทาง
ออกมาประเดิมเป็นผลงานชิ้นแรกของวงนะฮะ

ถึงแม้ว่าจะปิดแมสเนี่ยก็ยังคงเห็นนะว่าน้องน่ารัก
ไอ้นี่พอเห็นออร่าน้องก็เดินตามเลย
พอขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยโอ้โหอยู่ในระดับที่เหมาะสมในการทำ

คือกลัวนะเด็กสาวเด็กผู้หญิงเรื่องแบบนี้นะ